และเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา
คนพม่าทั้งประเทศนะครับโดยเฉพาะในนครย่างกุ้ง
ปีดาแห่งเอกราชของประเทศเมื่อ หกสิบเก้า ปีก่อน
โดยในปีนี้ซึ่งเป็นปีแรกของการบริหารประเทศ
ภายใต้การนำของนางองซานซูจี
ที่ปรึกษาแห่งรัฐแล้วก็เป็นลูกสาวของนายพลองซาน
ก็ดูเหมือนว่าจะมีชาวพม่าออกมาร่วมลำลึกมากกว่าปีก่อน
ผลักดันให้เกิดข้อตกลงปางหลงแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด

ถึงความต้องการสารต่อเจตนารมณ์ของบีดา
เพื่อให้เกิดสันติภาพกับกลุ่มชาติภัณฑ์ในพม่าโดยเร็วที่สุด
แม้ว่าในตอนนี้ยังมีการปะทะกันระหว่างกลุ่มชาติภัณฑ์
หลายกลุ่มกับกองทัพของพม่าก็ตามครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่สุสานผู้สละชีพในนครย่างกุ้ง
อดีตเมืองหลวงของพม่าเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงและนายทหารชั้นผู้ใหญ่
เดินทางไปเพื่อรำลึกความสูญเสียที่เกิดขึ้นในอดีต
หนึ่งในนั้นคือนางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐและรัฐมนตรีต่างประเทศของพม่า
ซึ่งนอกจากตำแหน่งทางการเมืองแล้ว
เธอยังมีฐานะเป็นลูกสาวของนายพลองซาน
ที่ถูกสังหารในวันนี้เมื่อ หกสิบเก้า ปีที่แล้ว
ท่ามกลางบรรยากาศแห่งความอาลัยในพิธีการที่ถูกจัดขึ้นภายในสุสาน
ด้านนอกก็ยังมีชาวพม่าจำนวนมากเดินทางมาร่วมไว้อาลัยในวันนี้ด้วย
ซึ่งในปีนี้ดูเหมือนว่าจะมีชาวพม่าเดินทางมารำลึกที่สุสานแห่งนี้มากเป็นพิเศษ
ชาวพม่าคนนี้บอกว่าเธอมีความรู้สึกทั้งดีใจและเสียใจในวันนี้
เพราะการที่นางองซานซูจีสามารถมาร่วมไว้อาลัยกับกองทัพในวันนี้ได้
ถือเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยมานานหลายปี
จะเห็นได้ว่าวันนี้มีคนพม่าเดินทางมาที่นี่เป็นจำนวนมาก
สำหรับชาวพม่าในพลองซานคือบีดาแห่งเอกราช
เพราะเขาคือผู้ประกาศเอกราชให้กับพม่าในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
เขายังมีบทบาทสำคัญในการลงนามในข้อตกลงปางหลงกับกลุ่มชาติภัณฑ์ในประเทศ
แต่ทุกอย่างก็พังทลายลงเมื่อเขาถูกสังหารพร้อมกับนักการเมืองคนอื่น
ขณะกำลังนั่งประชุมในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ปีผ่านไปลูกสาวของนายพลองซานเติบโตทางการเมือง
จากการเป็นแกนนำต่อต้านพระเด็จการทหาร
ที่ถูกกักบริเวณอยู่ภายในบ้านนานนับสิบปี
วันนี้นางองซานซูจีก้าวขึ้นมาเป็นที่ปรึกษาแห่งรัฐ
และกำลังผลักดันสิ่งที่พ่อของเธอยังทำไม่สำเร็จ
นั่นก็คือการลงนามในข้อตกลงปางหลงแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
เพื่อสร้างสันติภาพกับกลุ่มชาติภัณฑ์ในประเทศอย่างแท้จริง
รัฐบาลของนางซูจีเดินหน้าเรื่องนี้โดยให้ความสำคัญเป็นวาระแห่งชาติ
ขณะเดียวกันกลุ่มชาติพันธุ์หลายกลุ่มก็มีท่าทีเห็นพ้องกับการสร้างสันติภาพรอบนี้
แม้ว่าการปะทะจะยังคงเกิดขึ้นในพื้นที่อ่อนไหวหลายจุด
เช่นร่างผู้เสียชีวิตที่เห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งในสองศพที่ชาวบ้านในรัฐฉาน
ทางตอนเหนือของพม่าเชื่อว่า พวกเขาน่าจะถูกสังหารโดยทหารพม่า
เช่นเดียวกับชายทั้งสามคนในภาพที่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครทราบชะตากรรมของทั้งสาม
ญาติและชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์กล่าวตรงกันว่า
เหตุทั้งหมดเกิดขึ้นหลังจากที่ทหารพม่าบุกเข้ามายังหมู่บ้าน

ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าการตายและสูญหายของทั้งห้าคน น่าจะเป็นฝีมือของทหารพม่า
ทันทีที่เรื่องนี้ออกสู่ สาธารณะ และ ก ลายเป็น คำถามถึง การปฏิบัติหน้าที่ของทหาร Allora, da un nostro noi al sesenta cittadini, combinata.
สิ่งที่หลายคนไม่เคยเห็นมาก่อนก็เกิดขึ้น
เมื่อกองทัพพม่าตัดสินใจเปิดแถลงข่าวในเรื่องนี้
โดยยอมรับว่าทหารพม่าฆ่าชาวบ้านห้าคนจริง
พร้อมยืนยันจะเร่งสอบสวนเหตุที่เกิดขึ้น
นายพลมยาทุนอูในฐานะหัวหน้าหน่วยข่าวกรองของกองทัพพม่ายอมรับว่า
จากการสอบสวนพบว่ามีทหารขัดคำสั่งและไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับ
จนทำให้มีชาวบ้านเสียชีวิตระหว่างการสอบสวน
ซึ่งทางกองทัพจะรับผิดชอบด้วยการลงโทษต่อนายทหารเหล่านั้น
การออกมายอมรับผิดของกองทัพพม่าในลักษณะนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก
ทำให้หลายฝ่ายเริ่มมีความหวังกับการปฏิรูปกองทัพพม่า
ซึ่งเป็นองค์กรที่ ปกครองพม่ามาอย่าง ยาวนาน ကျမတို့ကလည်းပြန်ပြော အဲ
แต่ท่าทีของกองทัพในครั้งนี้ก็คงจะไม่ได้ทำให้กลุ่มชาติภัณฑ์ต่าง
ซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกับกองทัพพม่ามาโดยตลอดไว้ใจกองทัพพม่ามากขึ้น
เพราะพวกเขาก็คงยากที่จะลืมถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนในรูปแบบต่างๆ
ตลอดช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน